ครับผู้ชายคนนี้ไปกับพวกขึ้นโรงพักเป็นโรงพักทางด่วน
สนทางด่วนหนึ่งคือข้องใจเหลือเกิน
ว่าวางกลวยบนทางด่วนทำไม ต้องไปถามถึงสถานี
ต้องไปถามถึงสถานีตำรวจเลยพอไปเจอกันปั๊บเท่านั้นแหละฮะ
คือสภาพของพี่ตำรวจเนี่ยจมูกเขาบอกจมูกหักเลยนะ
นี่ฮะเลือดออกแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าเลือดกำเดาคงเป็นแผลจากการที่จ มูกหักด้วยอืม โอ้โ ฮ
แล้วดูแขนท่านสิ ฟังความทั้งสองข้าง
ร้อยตำรวจโทอารัญชวานนท์นะครับถ้าเป็นรองสารวัตรจราจร
ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสนทางด่วนหนึ่งเล่าบอกว่า
ขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สอนอทางด่วนหนึ่งนายสิทธิโชคสาลาอายุสามสิบสองปี
กับพวกรวมสี่คนขึ้นโรงพักมาแล้วบอกว่าเขาเนี่ยขับรถยนต์ขึ้นมา
บนทางด่วนท่าเรือสองมุ่งหน้าไปบางนาแล้วไปชนกับไอ้กลวยยางเข้า
ที่ตั้งอยู่บนผิวจราจรเนี่ยรถผมเสียหายคุณตำรวจ
คือท่านก็บอกว่าพยายามชี้แจงแล้วนะว่าสาเหตุที่จะต้องตั้งกลวยยางเนี่ย
เพราะอะไรมีอะไรบ้างแต่สิทธิโชคโต้แย้งและไม่พอใจ
แล้วก็พูดจาคมครูนะฮะแล้วก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายด้วยนะครับ
ตำรวจก็เลยเอามือนะฮะปิดหน้ากล้องแล้วบอกใจเย็นเย็น
ค่อยคุยกันจากนั้นสิทธิโชคเนี่ยก็ต่อยเข้าที่ใบหน้าของเขา
เลือดกำเดาไหลไม่หยุดในตอนแรกขณะที่กลุ่มเพื่อนของสิทธิโชคเนี่ย
แสดงท่าทีเหมือนจะเข้ามาทำร้ายตำรวจนะฮะจนสิบเวรเนี่ย
เข้ามาห้ามปรามไว้เบื้องต้นเนี่ยเย็บจมูกไปสองเข็มนะ
แล้วที่เห็นมือเนี่ยนะครับกระดูกนิ้วมือขวาหักครับเนี่ยครับ
เฝือกอยู่ขณะเดียวกันฝั่งคู่กรณีก็ไปแจ้งความเหมือนกัน
ไปแจ้งความตำรวจท่านนี้นะที่สอนอท่าเรือในข้อหาทำร้ายร่างกาย
พร้อมทั้งอ้างว่าเขาพยายามจะชักปืนแล้วก็ต่อยคู่กรณีก่อน
หมายถึงตำรวจจะชักปืนใส่เขาแล้วก็ทำร้ายเขาก่อนด้วย
ซึ่งทางตำรวจยืนยันว่าไม่ได้ใช้ปืนข่มขู่คู่กรณีอย่างแน่นอน
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุปืนประจำกายของท่านเนี่ย
วางอยู่ที่โต๊ะหลังจากถูกทำร้ายเนี่ย

คือกลัวจะโดนซ้ำอีกนะฮะเอาลองฟังตำรวจก่อนครับ
ขับขึ้นบนทางด่วนแล้วทางด่วนวาง
กลวย บีบเนี่ยเป็นเหตุให้เขาเฉียวชนและรถเขาได้รับความเสียหาย ลงไปอยากจะไปดูว่าร่องรอยความเสียหายรถเขาเป็นยังไงพอลง
ไปปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาจะยังหุดหงิดอยู่เขาตะโกน

เกิดเหตุได้รู้สึกเนี่ยมีหมัดมาโดน
ตรงบริเวณหน้าแล้วเสร็จแล้วพอดีน้องที่สิบเวร เขากระโดดมาขวางไว้ อ้าวดู

ไปให้ปากคำหลังจากสอบปากคำเสร็จสิทธิโชคก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับ
สื่อมวลชนบอกเพียงสั้นว่าเขาถูกทำร้าย

เหมือนกันแล้วก็ไม่กังวลหรอกนะถ้าจะต้อง
คดีความกับตำรวจลองฟังเขาด้วยฮะ ในความรู้สึกเราเนี่ยตำรวจเขาพูดมาอยากให้เราพูด เพราะว่า บอกว่าเราไปเราเป็น ไม่ถูกต้องเหรอ การ การ
ผมก็โดนทำร้ายครับ ยืนทำร้ายก่อน

ปืนมาโชว์เราเหรอตอนนั้นเราถึงได้ต่อยเขาไป

แก้วแสงเอกโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าจุดเกิดเหตุสามารถ
กลวยยางได้ซึ่งจริงเจ้าหน้า
ที่ก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วเพื่ออำนวยความสะดวกในการจราจรบนทางด่วนในเวลาเร่งด่วนฮะอ้าวเดี๋ยว